คุณผู้ชมค่ะในงานเดียวกันนี้เจอใครรู้ไหมจ๊

เจอหมอปลายพรายกระซิบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือหมอปลายเนี่ยเขาไม่ได้มาร่วมพิธีเพื่อที่จะเป็นนักแสดงอะไรกับเขาหรอก

ถูกต้องค่ะแต่ว่าหมอปลายเนี่ยเขาเชื่อกันว่าทางค่ายกันตนาเนี่ยเขาเชื่อว่าท่านยมเนี่ย
อยากจะให้หมอปลายมาร่วมพิธีในครั้งนี้

ถูกต้องแล้วระหว่างสัมภาษณ์อยู่เนี่ย

คือดูสวยงามแต่แฝงไว้ด้วยความขลัง
หมอปลายเปิดใจกับเรานะว่าเนี่ยคือองค์พระที่ทำมาสิบกว่าปีแล้ว
พุทธคุณก็คือเอาไว้กันผีคุณสัยมนต์ดำ
คือใครจะมาทำของทำอะไรใส่เนี่ยไม่ได้เลยนะ
เพราะทุกวันนี้เรื่องทำของใส่กันมันมีเยอะมากจริง
เดี๋ยวลองไปฟังความเชื่ออันนี้กับหมอปลายกันหน่อยค่ะ
ก็จะมีข้างหน้าเป็นท่านยมกับทาเวท
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือสำหรับแบบเวลาหนูไปเจอผีแก้ของอะไรอย่างนี้
หนูก็จะองค์นี้เป็นหลักเลยคือตอนนี้เขาเขารับทำออนไลน์กันเยอะมาก
คือท่านยมกับทาเวทรวมกันหนูเรียกว่าปางปราบมารสถานโลกัน
ก็คือกันผีโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ่าเป็นธรรมดานะคุณผู้ชมนะ
ส่วนดวงของวงการบันเทิงปลายปีนี้หมอปลายบอกว่ายังไม่มีเรื่องให้ปั่นป่วนเหมือนที่ผ่านมานะ
โดยราศีที่จะปังมากช่วงครึ่งปีหลังก็คือ
คือราศีกันกุมและตุลจ้า
ซึ่งหมอปลายยังแนะนำด้วยนะคะว่าอยากให้ทุกคนเลยนะทุกราศีเลย
ไปไหว้องค์พระศิวะกับพระแม่ลักษมี
คือเขาจะช่วยทั้งเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็ปรับดวงให้ปังปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้ว

ปีนี้ปีนี้อยากให้ไหว้พระศิวะกับพระแม่รักษมีค่ะ
ช่วงครึ่งปีหลัง ใช่ค่ะสององค์นี้ก็จะช่วยในเรื่องของทั้งเงินทั้งงาน
อย่างล่าสุดพี่ไปที่โรงเรียนภาระตะวิทยาลัยอันนั้น
ตรงนั้นคือของแรงเลย
หรือถ้าไม่สะดวกก็ไหว้ที่บ้านจุดทูปดำสามสิบหกดอกได้เลยกลางแจ้ง
อ่าจุดทูปดำสามสิบหกดอกกลางแจ้งได้เลยนะคะทุกราศีเลยคุณผู้ชมค่ะ
คุณสถาพรแปดแปดน่าจะเป็นแฟนคลับหมอปลายบอกหมอปลายสวยมาก